นี่ก็เหมือนกันที่อายุทยาคุณผู้ชม

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเดินไปเจอสาวธอมเห็นจากข้างหลังนะคะ

คู่อริเป็นผู้ชายนะแต่สาวธอมเนี่ยรูปภัณฑ์สันธารคือใช่เลย
คล้ายกับผู้ชายที่เป็นคู่อริกันเข้าไปกระชากเลยค่ะแล้วก็ต่อย
พอต่อยเสร็จปุ๊บสาวธอมสาวธอมเนี่ยล้มลงกับพื้น
สาวธอมใส่ยูนิฟอร์มของโรงงานนะคะเป็นสาวโรงงาน

ถามเลยไม่ต้องถามค่ะเปิดเลยล้มเลย
แล้วนี่ค่ะ กระทืบไปที่ใบหน้าที่หัว
เอาแต่ละจุดนี้จุดตายทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วเขาเจ็บอะคุณผู้ชม ต่อยร่วงเลยอะค่ะเอาจริงถึงว่าเป็นทอมเนี่ย ต่อยร่วงเลย
สภาพก็เป็นผู้หญิงนะคะ โอ้โหแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแบบนี้ค่ะ
โอ้โหดมาก เป็นกล้องวงจรปิดหน้ามัศยิตแห่งหนึ่งในตำบลลุมพลีอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วแหละว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นก็คือตามที่ภาพมันฟ้องแล้วก็ดิฉันอธิบายไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณหกโมงเช้าสี่พฤษภาคมต่อหน้าต่อตาเลยอะ
จังหวะตอนนั้นคือสาวธอมจะไปรอขึ้นรถของโรงงาน
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมพ่อค้าแม่ขายตอนนั้นเนี่ยโอ้โห คนพลุกพลาดมาก
แต่ดูสิคะสิ่งที่เขาทำใส่เสื้อแขนยาวสีดำนี่เหวี่ยงแบบออกจากไหล่เลยไหมพี่เบิร์ต
ทิ้งทั้งไหล่ เนี่ย หมัดเดียวร่วงเลย
คนเจ็บค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าคุณนัฐการมีนินอายุสามสิบปีนะคะ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะออกจากโรงพยาบาลขึ้นโรงพักเลยค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะ
ทีนี้พอแจ้งความเสร็จปุ๊บเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่า
เขามารอรถจะไปทำงาน
ตอนที่มารอรถไม่ทันสังเกตว่าคนร้ายเดินตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่
หลังจากที่ถูกคนร้ายทำร้ายไปแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
ฟื้นอีกทีคือที่โรงพยาบาลเลย
พลเมืองดีช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
มีแผลค่ะคุณผู้ชมศีรษะแตกปากแตกฟกช้ำตามบริเวณลำคอแล้วก็ร่างกายนะคะ
เห็นไหมข้อศอกก็เป็นแผลแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังงงอยู่นะว่าเราไม่รู้จักกันมาทำร้ายกันทำไม
มีแผลที่หัวด้วยก็หัวกระแทกด้วย

ฟังเจ้าตัวเล่าถึงพฤติกรรมของคนร้ายหน่อยค่ะ
ช่วงรถมาพอดีแล้วหนูคือก็ไม่ได้สนใจไงว่าแบบมีคนตามขนาดนี้เพราะว่าเขาก็ตามข้างหลังแล้วก็มือ มือฟาดกระแทกล้มทั้งที่แบบ ช่วงจังหวะที่เขาแช่
เขาเขาพูดอะไรกับเราไหมเราเขาใช้

อารมณ์ไม่ไปก็ซ้ำต่อเอาเท้าเตะแล้วก็กะทิ
เราเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม ครับ

คายไหมว่ามันเป็นใครอะไรยังไง
อืมเพราะส่วนมากก็ ไปทำงานกลับบ้าน

เพราะว่าเขาคงไม่ไม่เตะไม่กระทืบซ้ำหรอก

ก่อนหน้านั้นเราเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม

ก็ถูกแล้วนะคะที่คนเจ็บจะไม่รู้จัก

เพราะคุณผู้ชมตำรวจทำงานเร็วมากนะคะ
ตามตัวได้แล้วคนก่อเหตุชื่อว่านัทวัฒน์วังสะนาอายุ ยี่สิบหก ปี เจ้าตัวสารภาพ

เนื่องจากรูปภัณฑ์สันธารของคุณนัฐกาลเนี่ย
คล้ายกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นอริของเขา

พันตำรวจโทวีรวุฒิมีไลฟ์เป็นรองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองพระนครศรีอยุธยา

นายนัทวัฒน์คนก่อเหตุเนี่ยโทรไปหาสาวธอมเลยนะคะ

แต่คนเจ็บไม่ประสงค์จะเจรจา
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูว่าสาวธอมเนี่ย
รักษาตัวที่โรงพยาบาลเกินกว่ายี่สิบวันไหม
ถ้าเกินเนี่ยแปลว่าต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ

ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วแบบนี้นายนัทวัฒน์ที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
ถ้าไปเจอคู่กรณีตัวจริงเนี่ยจะไปต่อยเขาอีกหรือเปล่าเนี่ย

การแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่ทางออกที่ใช่